เดี๋ยวนี้พอเราอยู่บนท้องถนนต้องมองรอบตัวนะ

แผ่นปูนสะพานกลับรถน้ำหนักกว่าห้าตัน
ถล่มลงมาทับรถที่อยู่บนถนนพระรามสอง
นี่เป็นโศกนาฏกรรมที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยญาติญาติก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ

ขณะที่อธิบดีกรมทางหลวง ยอมรับผิดแล้วก็บอกว่าแกก็คุยบอกว่า
พร้อมที่จะดูแลเยียวยาผู้บาดเจ็บ
และครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมถึงเร่งหาสาเหตุ
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ
เหตุการณ์แผ่นปูนที่สะพานกลับรถถนนพระรามสอง
ตรงกิโลเมตรที่สามสิบสี่หน้าโรงพยาบาลวิพาราม
สมุทรสาครพังถล่มลงมา
บริเวณช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะ ถล่มลงมาแล้วก็ทับรถเสียหายสามคัน
เรามีภาพอีกมุมนึงนะคะให้คุณผู้ชมได้ดู
เนี่ยค่ะเป็นภาพของรถที่อยู่บนถนน
ขับต่อต่อต่อต่อกันมา
อีกนิดเดียวจะถึงจุดนั้นแล้วค่ะเนี่ยค่ะ

คือมันฉิวเฉียดนิดเดียวแต่ว่าคือ
ถนนพระรามสองหลายๆท่านก็คงจะทราบดี
ช่วงวันหยุดขากลับเข้ากรุงเทพ

คันกลางโดนไปเต็มเต็มเลยคันกลางคือโดนไปสามคันจากเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะแล้วนี่เป็นภาพที่ใกล้

คันแรกเป็นเชฟโลเลสสีบรอนเงินถูกทับพังทั้งคันนะคะ
คุณสุวรรณีรักท้วมอายุสี่สิบปีที่นั่งอยู่ข้างคนขับ

อีกสี่คนในรถนะคะ
รวมทั้งคนขับบาดเจ็บตอนนี้ได้รับรายงานบอกปลอดภัยแล้วนะคะ
อีกคันหนึ่งเป็นกระบะอีซูซูสีบรอนเงิน
ด้านหน้าเนี่ยถูกแผ่นปูนทับไปเต็มค่ะ
ในรถเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกมาด้วยกันห้าชีวิตปลอดภัยนะคะ

ถังน้ำมันถูกปูนทุบบุบเสียหายนะคะ
โชคดีที่ไปส่งน้ำมันมาแล้วก็เป็นถังเปล่านะคะ
นอกจากนี้คนงานซ่อมสะพานตกลงมาพร้อมกับแผ่นปูนค่ะ
ได้รับบาดเจ็บไปสองคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งคนค่ะ
คือคุณชาญขาวทองอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะคะ
นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
บนท้องถนนพระรามสองค่ะ
สะพานกลับรถตรงนี้เนี่ยนะคะ
ปิดซ่อมตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
โดยศูนย์สร้างและบุรณะสะพานที่สามปฐุมธานีกรมทางหลวง
ซึ่งมีกำหนดเสร็จในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
แต่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะคะ

บรรยากาศตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ญาติญาติของคุณสุวรรณีผู้เสียชีวิต
วันนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป

ฝนก็ตกนะคะวันนี้ก็ต้องทำพิธีกัน

แล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่มีใครคาดคิดว่าแผ่นปูน
จะพังแล้วก็หล่นลงมาได้
แผ่นปูนน้ำหนักห้าตันหล่นลงมา
แล้วก็ลงมาเป็นจังหวะที่รถขับผ่านนะคะ
ทำให้คุณสุวรรณีเสียชีวิตนะคะ
หลังจากรับศพจากโรงพยาบาลตำรวจ
ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไซที่เขตจอมทองค่ะ
นอกจากนี้ครอบครัวของนายชาญคนงานที่เสียชีวิต
วันนี้ก็นำข้าวของมาเส้นไหว้และเชิญดวงวิญญาณด้วยเช่นกันนะคะ
วันนี้ คุณแม่ของคุณชาญมาทำพิธีด้วยตนเอง
บอกสั้นว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่โขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี

ขอทำพิธีศพลูกชายให้เรียบร้อยก่อนค่ะ

วันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเราเห็นก็จะพบว่ามีการเก็บกวาดเคลียร์พื้นที่
แต่ว่าตรงจุดเกิดเหตุนี้ยังปิดการจราจรอยู่นะคะ
เลี่ยงไปใช้ช่องคู่ขนานเข้าถนนสวนส้มกระทุ่มแบนแทนค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำทีมงานเราไปคุยบอกว่า
หลังเกิดเหตุกลัวค่ะรู้สึกหวาดกลัวเพราะว่าเขาต้องผ่านตรงนี้ทุกวัน
พอถึงช่วงที่ต้องลอดใต้สะพานทุกคนจะรีบขับผ่านไปให้เร็วที่สุด
ก็ไม่ไม่น่าแปลกใจนะคะเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ ก็ไม่มีใครอยากเจอซ้ำสองค่ะ
เอาไปฟังเสียงของคนที่ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำกันหน่อยค่ะ

เพราะว่าผมมีรถด้วยมีมีรถบรรทุกด้วยก็ต้องใช้ใช้เกือบทุกวันอะ
ประมาณเกือบทุกวันแล้วผมก็ไปไปรับแฟนส่งแฟนที่มหาชัยอยู่แล้วไง
หลังจากนี้เนี่ยเราหวาดกลัวอะไร โอ้โห อย่าว่าแต่
เกือกม้าเลยเอาแค่สะพานลอยต้องต้องต้องรีบเหยียบเหยียบพ้นเลย

แค่เกือบแค่สะพานกลับรถยังหล่นมาได้อะ
ก็ยังเสียขวัญนะคะสำหรับทุกคนที่ต้องใช้เส้นทางตรงนี้นะคะ
มาดูเรื่องของการตรวจสอบและความรับผิดชอบกันบ้างคุณผู้ชม

ท่านแถลงยอมรับต่อเหตุการณ์นี้ว่าเป็นความผิดพลาดของกรมทางหลวงครับ
สะพานนี้เนี่ยก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ
พื้นสะพานเนี่ยชำรุดสองช่วงโดยศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่สามปฐุมธานี
เป็นผู้ดำเนินการซ่อมบำรุงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงโค้ง
เจ้าหน้าที่คุมงานและคนงานเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงทั้งหมดครับ
ซ่อมไปแล้วหนึ่งช่วงระหว่างซ่อมช่วงที่สอง
หลังการทุบพื้นสะพานที่ชำรุดออกเพื่อจะเทปูนพื้นสะพานใหม่
ก่อนเกิดเหตุคุณผู้ชมในช่างคุมงานกับคนงานเนี่ย
ได้เก็บรายละเอียดตรวจเก็บรายละเอียดตามปกติ
เทพื้นใหม่ระหว่างนั้นมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
คานตัวริมมันตกลงมาใส่รถอย่างที่เป็นข่าวไปครับ
กรมทางหลวงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
โดยจะเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่
แล้วมีการตั้งกรรมการสอบสวน
แล้วจะให้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากเกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่จะลงโทษตามขั้นตอนครับ
ขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะครับ ในช่างคุมงานกับคนงานนะครับ
ก็อยู่ระหว่างในการที่จะมีการเตรียมนะครับ เตรียมเอ่อเตรียมที่จะมีการเทพื้นสะพานใหม่
นะครับก็ไปมีการไปตรวจสอบนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ ในการที่จะเตรียมในการเทพื้นสะพานใหม่นะครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ เอ่อ เราต้องยอมรับนะครับว่า
ว่าเป็นความนะครับผิดพลาดนะครับของกรมทางหลวงนะครับ ส่วนสาเหตุ ที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรนะครับ
วันนี้นะครับทาง ทีมงานวิศวกรกรมทางหลวงนะครับ รวมถึงนะครับทราบว่ามีทางสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถาน
ได้ลงพื้นที่ด้วยนะครับก็คงจะทราบสาเหตุนะครับที่แท้จริงนะครับเร็วๆนี้นะครับ
รวมถึงวันนี้ผมได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาหนึ่งชุด นะครับ
มีทั้งตัวแทนของสภาวิศวกรนะครับ แล้วก็วิศวกรรมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะครับ เป็นกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ให้รายงานผลนะครับ ภายใน สิบสี่ วันนะครับ
ถ้าพบว่าเป็นความบกพร่อง ของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะต้องลงโทษอย่างเด็ดขาดนะฮะ ที่หนึ่ง มิถุนายน สองพัน ห้าร้อย นี่แหละครับ เมื่อกี้ท่านอธิบดีก็พูดถึงนะครับข้อสั่งการของท่านศักดิ์สยามไปหน่อยหนึ่งแล้วท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับสั่งการให้
การตรวจสอบข้อได้จริง วิเคราะห์สาเหตุ แล้วรายงานผลภายใน สิบสี่ วัน แล้วระงับไว้ก่อนเลยการซ่อมสะพานหยุดก่อนจนกว่าจะทราบสาเหตุ รองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะครับ ท่านอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมตรวจสอบที่เกิดเหตุระบุว่า
เท่าที่ทราบสาเหตุเป็นการซ่อมสะพานที่ใช้งานมากว่า สามสิบ ปี
มันเสื่อมสภาพแหละท่านบอกที่สำคัญ ถ้าคุณผู้ชมย้อนไป
มันเคยเกิดไฟไหม้สะพานนี้ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เมื่อสิบแปดปีก่อน
ท่านบอกว่าไอ้ความร้อนนะตอนนั้นน่ะมันทำให้คอนกรีตกับเหล็กเนี่ยนะครับ
เสื่อมหรือเปล่าผลมีผลกระทบหรือเปล่า
นะครับกระทั่งถึงเวลาซ่อม วิธีการมันก็คือ
ต้องลื้อผิวคอนกรีตออกแล้วเทใหม่แต่เกิดปัญหาขึ้น
หากเปิดการจราจรเนี่ยนะแนะให้นำให้กรมทางหลวงนะ
เชื่อมยึดโยงตัวคานด้านในเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
แล้วทำป้ายลดความเร็วทำทำไมล่ะครับเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน
เดี๋ยวไม่ใช่รถข้างล่างสะเทือนไอ้ข้างบนถล่มอีกนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับตำรวจสพเมืองสมุทรสาคร
สอบปากคำคนงานทั้งหมดสิบคนนะครับส่วนผู้คุมวิศวกร
ยังไม่ได้สอบการแจ้งข้อกล่าวหาต้องรวบรวม
จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานว่าสาเหตุเกิดจากอะไรด้วยครับ